มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่เราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมๆกันว่าครอบครัวของพ่อยูซุฟจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่กับการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสอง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

เกาะจราเข้นี้นะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
พ่อไม่เคยได้ยินหมู่เกาะนี้เลยเนาะ พ่อมั่นใจอะแล้วเราก็ดูสีหน้าและแววตาพ่อเวลาที่ตอบออกมานะครับ ไม่มี
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณพ่อยูซุปนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
มาฟังเฉลยกันต่อครับผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่องที่พักของครอบครัว
แผ่นแม่เหล็กตัวการ์ตูนที่ติดตรงประตูห้องของ คอลิส
ไม่มีทงชาติของชาติใด

คุณแม่ ฟาติมะนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สอง อาเจนติน่าซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ไม่รู้ จริง
จริงแล้วที่ไม่มีเลยนะครับก็คือทงของสเปน
แต่ไม่เป็นไรเนอะอย่าเพิ่งเสียกำลังใจนะครับตอนนี้เพิ่งจะผิดไปข้อเดียว
เอาละครับเรามาฟังเฉลยกันต่อนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

น้องคอริสเลือกตอบ ตัวเลือกที่สอง ภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

จริงๆแล้วหนูมั่นใจเลยไหม สัญลักษณ์มันเป็นยังไงลูกไหน มั่นใจ
หนูลองบอกซิว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง
ก็เป็นตัวเขียนของภาษาอังกฤษ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณพ่อยูซุปจากจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ตอนนี้ถูกไปสองข้อนั่นก็คือได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เหลืออีกหนึ่งข้อมาลุ้นกันว่าข้อสุดท้ายนี่แหละเป็นข้อที่สำคัญ
แล้วภาวนาว่าขอให้เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ
จะได้รับเงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องโรงเรียนดารุสลามวิทยา
ห้ามนำสิ่งมืนเมาหรือยาเสพติดเข้าบริเวณหอพักอยู่ในข้อบังคับข้อที่เท่าใด
ตัวเลือกที่สองค่ะ
ซาฟิยะเลือกตัวเลือกที่สองข้อที่แปดซึ่งเป็นตัวเลือกที่

ห้ามนำสิ่งมืนเมาหรือยาเสพติดใช่ไหมลูกอยู่ในข้อที่เก้า
ข้อที่แปดนะครับที่น้องตอบมานั้นก็คือห้ามนุ่งกางเกงขาสั้นหรือกางเกงครับหรือเสื้อที่ไม่เหมาะสมตามหลักการอิสลาม
สลับเป็นข้อเดียวเอง
เอาละครับตอนนี้นะฮะครอบครัวของคุณพ่อยูซุปจากจังหวัดสุราธานีนะครับได้ทุน ไปต่อชีวิตนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ไม่เป็นไรลูกเราทำเต็มความสามารถแล้วเราใช้โอกาสที่ดีที่สุดแล้วในวันนี้ ครับ
พ่อเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้พ่อจะไปทำอะไรก่อนครับ
เก็บให้ลูกได้เรียน ก็ซื้อเสื้อผ้ารองเท้าใหม่ๆเขาได้ใส่บ้าง ลูกเรารองเท้าลูกก็ขาดหมดแล้ว
พ่อก็มีจุดประสงค์ว่าอยากเก็บไว้ให้กับลูกแต่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องที่พักที่ที่อยู่ที่อาศัยเป็นสิ่งที่สำคัญ
เพราะว่าหลักของศาสนาด้วยมันก็จะเป็นตราบาปที่ติดอยู่ในใจของผู้เป็นพ่อ
ถ้าเผื่อว่าเป็นไปได้ก็ลองขยับขยายกันดูนะครับเอาที่ที่มันเหมาะสมและมันเหมาะมันมันมันเหมาะมันควรกว่าที่เราเป็นอยู่นะพ่อนะ ครับ
แต่พ่อกับแม่อย่าท้อนะครับ ให้คิดว่าเรามีลูกดีเรามีกำลังใจที่ดี นะครับพวกผมและทีมงานขอกราบขอบคุณมากแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรา นะครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับไม่เคยท้อ ครับ ครับ
ขอบพระคุณทุกชีวิตมากครับ ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไม่เคยห่วงตัวเองจนวินาทีสุดท้ายที่ผมได้พูดคุยกับเขา ลมหายใจเข้าออกเป็นลูกและเมียและเป็นคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นผมฝากครอบครัวของคุณพ่อยูซุปจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไว้ด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าท่านพร้อมที่จะร่วมสร้างทานน้ำใจ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยช่วยกันคนละไม้ละมือ อิฐคนละก้อนไม้คนละแผ่น ก็ถือว่าเขาอาจจะสร้างบ้านหลังน้อยๆให้ได้อยู่ได้อาศัยกันนะครับผมฝากเอาไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ที่จะพาน้องปลื้มนี่เดินทางเข้ามาพบกับคุณหมอที่กรุงเทพ
ตามกำหนดนัดหมายอย่างต่อเนื่อง
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาต่อครอบครัวของน้องปลื้ม
แล้วก็ให้ความเมตตาต่อทุกครอบครัวที่มาในเกมต่อชีวิต

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้ลาไปก่อนเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
เงินรางวัลนี้ได้หนึ่งหมื่นก็จะซื้อรองเท้าใหม่ลูกขาดหมดแล้วรองเท้าใหม่เพื่อ ไม่ ก็แต่ที่เหลือก็จะเก็บไว้ซื้อที่ให้ลูกได้อยู่ ก็ยังมีกำลังอยู่ จะต่อสู้ต่อไป เพื่อครอบครัว